ต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มคนนี้ดีกว่า
ในตาทรงเสน่ห์ขวัญใจสาวครึ่งข้อนประเทศโดยเฉพาะดิฉัน
หนุ่มอนันดาเอลริงแฮมนั่นเองนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่านุ่มอนันดาโสด

ตอนนี้นะคะเขามีหวานใจซุ่มคบอยู่นอกวงการ
แต่สาเหตุที่หลายคนไม่รู้เพราะว่า
ยังไม่พร้อมเปิดตัวจ้า
หนุ่มหล่อมาเท่อนันดาเอเวอริงแฮมนะคะ
ตั้งแต่ซุ่มคบหวานใจคนใหม่
ที่เป็น สาว ลูกครึ่ง นอก วงการเรา ไม่ ไม่ไม่ ได้ลืม
ก็ไร้วี่แววว่าเขาจะเปิดตัวให้สื่อมวลชน
หรือว่าแฟนคลับได้รู้จักเลยแม้แต่น้อย
เพราะว่าไม่ว่าจะกระแสถามขนาดไหน
ก็ยังคงยืนยันเสียงแข็งว่ายังไม่พร้อม
และย้ำว่าเหตุผลในการเปิดตัว
ไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับฝ่ายหญิง

ก็ยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีอยู่แล้วด้วย
รู้จักอยู่ดีฮะ เป็นเป็นไทยหรือฝรั่งเลยคะ ก็ทั้งไทยทั้งฝรั่งนะฮะมันไม่ได้แบบคบซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือ ก็จริงๆที่เคยให้สัมภาษณ์เนี่ยก็
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนคนหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับ

นึกออกป่ะเราเอา ตรงนี้ไป

ไม่ใช่ไม่ใช่คนแบบคือก็เริ่มจากเป็นเพื่อน

ถ้าเราตัดสินใจว่า เราโอเคกับความรู้สึกนี้

มันก็คือเราก็ต้องใส่ใจ
เสียงดังเป๊ะอกหักกันครึ่งคล่อนประเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตายแล้วหนุ่มอนันดาเขามีหวานใจตัวจริงอยู่แล้ว
ที่สำคัญนี่นะคะสวยมากเป็นสาวลูกครึ่งซะด้วย